บทสัมภาษณ์ของศรีสะเกดนะครับที่ได้เปิดใจออกมา

ครั้งแรกต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วก็คนไทยทั้งประเทศ
ชีวิตส่วนตัวนะครับที่มีการประกาศมั่นกับแฟนสาวคนใหม่ครับ
ตอนนี้เนี่ยศรีสะเกดก็อย่างที่ทราบนะครับมีภาพเมื่อวานว่ากำลังเดินทางกลับมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ก็มาพร้อมกับแฟนสาวก็คือน้องจ๋าพรพิมลนะครับที่เป็นสาวชุมพร
แหลมก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะพูดคุยกับสื่อในวันจันทร์ที่สามสิบกรกฎาคมเวลาบ่ายสองที่ค่ายมวยนครหลวงโปรโมชั่น
เขาบอกว่าเขาตั้งใจมั่นแบบเงียบแล้วก็ไม่นึกว่าจะเป็นข่าวใหญ่โตซึ่งความจริงก็ไม่ได้ปิดบังอะไร
ส่วนเรื่องที่มั่นนะครับแบบสายฟ้าแลบก็บอกว่าประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เลิกกับทางน้องเก๋ก็รู้สึกว่าสับสนแล้วก็ไม่มีกำลังใจในการฝึกซ้อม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
นั้นซ้ำรอยหลังจากคบหาดูใจมาก่อนหน้านี้
กับแฟนคนแรกน้องเก๋แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้แต่ง

แชมป์โลกในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท
ครั้งที่สามในภาคสองเขานะครับที่กลับเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
วันที่ หก ตุลาคมนี้ซึ่งเป็นคู่เอกของศึกวันแชมเป็นชิป
ติดตามฟอร์มของศรีสะเกดทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ส่วนคืนนี้ก็ห้ามพลาดครับเพราะว่าอีกหนึ่งคนครับ
มีโปรแกรมรอวันที่หกตุลาคมนี้เหมือนกัน
สำหรับครูตองธนพัฒนวิรัติชัยนะครับ
ก็จะขึ้นสังเวียนพร้อมกับสองนักสู้ของไทยนะครับ
ทั้งพงศิรินิสาธิตดารุ่งวัยยี่สิบสองจากจังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านตัวเองนะครับ
สถิติก็ชนะรวดนะครับสามไฟล์เจอของแข็งครับ
โชชัวปาซิโอนะครับซึ่งเคยชนะทางกฤษฎาคงศรีชัยมาแล้ว
พงศิริก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นงานหนักแต่ไม่กลัวนะครับแล้วบอก
ไม่ใช่งานง่ายนะครับว่าเขาก็เก็บตัวซ้อมที่ภูเก็ตมาเป็นอย่างดีเหมือนกัน
ก็คือเขาเป็นหนึ่งในอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยพิงนครที่ไปช่วยน้องนะครับ
อีกหนึ่งมวยไทยชื่อดังครับก็คือฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยนะครับ
แชมป์หลายสถาบันในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์จะเปิดตัวไฟล์แรกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ
ลงสู้นะครับโดยมีคนดูแลที่ถือว่าไว้ใจได้นะครับ
นักวิทยาศาสตร์การกีฬา ก็บอกว่าจะโชว์ศิลปะ แม่ไม้มวยไทย
ให้คนฟิลิปปินส์นั้นได้รับรู้นะครับว่าพิษสงฆ์ของมวยไทยนั้นร้ายกาดแค่ไหนครับ
อย่าลืมนะครับร่วมเชียร์กันได้ครับแล้วก็คู่รองวันนี้เนี่ยก็คือครูตองนะครับ
มีโอกาสชิงแชมป์โลกกับมาตินเหงียนซึ่งมาตินเหงียนนั้นจะสู้เป็นคู่เอกนะครับของวันนี้
แต่ว่าครูตองนั้นอยากจะชิงแชมป์โลกกับมาตินเหงียนนะครับต้องติดตามว่าจะมีโอกาสลัดคิวได้หรือเปล่าครับ